เป็นคนร้ายก็คือนายมนูนอายุ สี่สิบสี่ พาไปตรวจปัสสาวะม่วงครับนะฮะนายมนูนให้การบอกว่าวันนั้นผมเมาเมาเหล้าขาวด้วยแล้วก็เสพไอซ์ไปด้วยดีดกำลังได้ที่เลยก็เดินจากที่พักแถวแถววัดสุทัศน์นะครับข้ามสะพานพระพุทธยอดฟ้ามาฝั่งธนเดินมาไกลเป็นสิบกิโลอะนะพอมาถึงหน้าบ้านนี้ไม่รู้หรอกบ้านใครเอากรรไกรปามันดีดมันดีดนะฮะเขาบอกเขาไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งคบกับพวก
เล่ร่อนที่สนามหลวงแล้วก็นะกินเหล้ากันเสพไอซ์กันนะครับแจ้งไปสองข้อหา

ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายแล้วก็เสพไอซ์ครับ